ต้องพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศที่ตลาดกลางคลองหลวงกันอีกวันหนึ่งนะคะ
แต่ว่าวันนี้มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างจะคุมเข้ม
มีการตรวจบัตรประชาชนของประชาชนที่จะเดินทางเข้าไปนะคะ
แล้วก็มีการจดบันทึกเอาไว้ทำให้คนไม่ค่อยพอใจ
แล้วก็มีเหตุความวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะ
จากนี้เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะไปรื้อเต็นท์ทางด้านหลังตลาด
เพราะว่าเหมือนกับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยขยายพื้นที่ออกไปนะคะ
เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากคุณจริยาสิริสันพงศ์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
รายงานสดมาจากในพื้นที่นะคะเชิญคุณจริยาค่ะ ค่ะภายหลังเจ้าหน้าที่นะคะได้ใช้เวลาเจรจากับ
ตัวแทนพระสงฆ์นานเกือบสามชั่วโมงก็ได้ข้อสรุปนะคะว่ากลุ่มลูกศิษย์สามารถเข้ามาภายในตลาดได้โดยไม่ต้องตรวจบัตรประชาชนทำให้สถานการณ์คลี่คลายลงค่ะ บรรยากาศบริเวณตลาดกลางคลองหลวงตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ
กลุ่มลูกศิษย์วัดพระธรรมกายได้นั่งรวมตัวกันอยู่บริเวณด้านหน้าตลาด
ภายหลังไม่สามารถเข้ามาในพื้นที่ได้
เพื่อทำบันทึกบุคคลจึงจะอนุญาตให้เข้ามาภายในตลาดได้
แต่กลุ่มลูกศิษย์กังวลใจในการขอดูบัตรจึงไม่ยอมให้ตรวจสอบ
ขณะที่พระสงฆ์และลูกศิษย์ที่อยู่ภายในตลาด
สวดมนต์ลักษณะเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่
และตัวแทนพระสงฆ์เพื่อหาทางออก
ข้อสรุปอนุญาตให้เข้ามาได้โดยไม่ต้องตรวจบัตร
แต่ก็ยังต้องตรวจค้นกระเป๋าอย่างเข้มงวดเช่นเดิมค่ะ
ทำไมต้องสแกนล่ะคะ ทำไมต้องสแกนบัตรคะ ไม่ได้ใจร้อนค่ะหนูถามความเป็นจริง หนูสัมมาอรหังอยู่ บัตรจะทำอะไรได้คะ
ขณะที่โดยรอบตลาดนะคะตำรวจควบคุมฝูงชนต่อชดและทหาร
ตรึงกำลังดูแลพื้นที่อย่างเข้มงวด
โดยเปิดให้เข้าและออกตามจุดคัดกรองตามที่กำหนดไว้
หลังตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณนี้
ทหารได้ยืนแจกใบปริวซึ่งมีข้อความว่า
ขัดขวางหรือฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับที่ตลาดกลางคลองหลวงให้เป็นพื้นที่ควบคุม
อีกเหตุการณ์ที่มีความวุ่นวายบริเวณตลาดกลางคลองหลวง

เพื่อให้เจ้าหน้าที่สะดวกในการบริหารจัดการกลุ่มมวลชน
โดยขณะเจรจานะคะเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นทางเข้าออกของตลาดทุกจุด
เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกศิษย์เข้าไปปะทะกับเจ้าหน้าที่โดยตรง

ใจแล้วว่าก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากปฏิบัติธรรม ไม่เป็นไรคือทุกอย่างเราเราพูดได้บทบนพื้นฐานแต่ว่าหลวงพี่
ให้ ผมให้เวลาทางหลวงพี่ อ่า เดี๋ยวกลางวันอ่าเดี๋ยวจะเช็คตัวเลข เป๊ะๆแล้วส่งให้เพียงแต่ว่าทะเบียนหลวงพี่ขอ
ด้านพระประหลัดเสกสรรหลังได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ก็ไม่ได้เดินทางกลับมาที่ตลาดกลางคลองหลวง
เพราะมีเงื่อนไขห้ามเข้าพื้นที่ควบคุมตามมาตรา สี่สิบสี่ ค่ะ

กลุ่มพระสงฆ์และลูกศิษย์บริเวณตลาดกลางคลองหลวงนะคะ
ก็ยังคงปฏิบัติศาสนกิจเหมือนเช่นทุกวันค่ะ
และอีกหนึ่งข้อตกลงนะคะที่วันนี้เจ้าหน้าที่
อนุญาตให้กลุ่มลูกศิษย์เข้ามาภายในตลาดได้นะคะ
ก็คือบุคคลที่จะผ่านจุดคัดกรองตรงนี้นะคะจะต้องมีการยอมให้เจ้าหน้าที่บันทึกภาพในการเข้ามาค่ะ
จึงจะอนุญาตได้นอกเหนือจากการที่จะต้องตรวจค้นสิ่งของอย่างเข้มงวดตามปกติแล้วค่ะ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากตลาดกลางคลองหลวงค่ะ